เขาบอกว่าไปทลายได้มันเป็นโรงงานเลยนะ
แล้วเขาไปเจอถังแบบนี้

เป็นถังแบบนี้สารพัดเนื้อหมูที่เขาไปทำหมูกระทะ
อยู่ในนั้นเครื่องในวัวต่างถูกแช่อยู่ในนั้น

ฟอร์มาลีนไอ้ที่ฉีดที่ฉีดในศพให้ศพไม่เน่านี่แหละค่ะ

แล้วรู้ไหมคะว่าเขายังไปเจอไอ้ใบเสร็จ
ที่เขาส่งไปตามร้านค้าต่างๆอีก ค่ะ

กรมประสุทธิ์เขาส่งเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์ชนบุรีนะคะ

เขาบอกตรงนี้มันเป็นแหล่งลักลอบผลิตวัตถุดิบชิ้นส่วนเนื้อสัตว์
แล้วตอนไปเจอมันถูกแช่อยู่ในถังน้ำผสมฟอร์มาลีน
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเจ้านี้เป็นรายใหญ่ด้วยนะ

ในพื้นที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาที่ชนบุรีค่ะ

เขาบอกว่าบอกเจ้าหน้าที่
มันเหมือนกับมีการลักลอบผลิตเนื้อสัตว

ก็เลยไปตรวจค้นไปเจอค่ะ
อะตามภาพดูดิกี่ถังอะ
เนี่ยชิ้นส่วนเครื่องในวัวและหมู
น้ำหนักรวมกัน ยี่สิบห้า ตัน

เท่าไหร่ ยี่สิบห้าตันสองหมื่น สองหมื่นห้าพัน

เพราะว่าบางทีพูดเป็นตันเรานึกไม่ออก

เออนี่แหละคุณน้ำแข็งบอกแล้ว
มูลค่ากว่า ห้า ล้านบาทนะคะ
เขาบอกว่าถูกแช่อยู่ในถังสารเคมี

สถานที่แห่งนี้เนี่ยแช่แบบนี้ดูในกระมังอย่างนี้
ไม่มีใบอนุญาตผลิตอาหารด้วยนะ

ไม่มีเอกสารรับรองการจำหน่ายเนื้อสัตว์
และผู้ประกอบการแสดงหลักฐานอะไรไม่ได้เลย ค่ะ
ว่าไอ้เนื้อสัตว์เหล่านี้มีแหล่งที่มามาจากไหนกันแน่

ที่น่าตกใจกว่านั้นเจ้าหน้าที่บอกอะไรรู้ไหม
ไปเจอใบเสร็จอีกกว่า สองพันสามร้อย ใบ
มันเป็นหลักฐานใบเสร็จที่
ส่งขายให้กับลูกค้าร้านหมูกระทะ
คือแปลว่าขายไปแล้วนะอันนี้
ใช่ แปลว่า ถูกต้องแล้วก็ไม่รู้ว่า เพราะเป็นใบเสร็จไงเป็นใบเสร็จ
ที่ขายไปมาลงอยู่ในท้องของคุณผู้ชม

แล้วร้านไปอยู่ตรงจุดไหนบ้าง

เมื่อกี้ร้านหมูกระทะสามร้อยใบใช่ไหมมีใบเสร็จร้านอาหารอีสานอีกหกสิบหกเจ้า เขาบอก โอ้ย
ส่วนใหญ่พี่เบิร์ตอยากรู้ไหมอยู่ในพื้นที่แน่นอนแหละชลบุรี และ ใช้คำว่าพื้นที่ใกล้เคียง ถามว่า อ่า ใช่ละ อืม
กรุงเทพใกล้เคียงป่ะ เออใกล้ไหมเออนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเออ ก็ใกล้นะ

ของกลางมันก็คือพวกนี้นี่แหละ
พวกเครื่องในสัตว์พวกเนื้อหมูต่างเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีสารเคมีที่บรรจุอยู่ในแกลลอน
กว่าห้าสิบแกลลอนต้องเอาไปตรวจสอบก่อน
และเดี๋ยวจะไปตรวจสอบพวกเครื่องในพวกเนื้อหมูต่าง
ว่ามันมีสารฟอร์มลีนตกค้างไหม
นี่แหละค่ะสั่งห้ามเคลื่อนย้ายนะคะ

มาชี้แจงด้วยนะคะภายใน สิบห้า วัน
ถ้าเกิดว่าไม่มีเอกสารก็จะเอาของกลางไปทำลาย

แต่จะบอกว่าอย่าเพิ่งไปเข้าใจ
เดี๋ยวมันจะกระทบไปกับคนที่เขาประกอบ
ใน เอ่อ ธุรกิจที่เกี่ยว กับ เออหมูกระทะ ทุกอย่างเนี่ย แบบ แบบถูกต้อง อืม

มันคงจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกร้าน
แต่ว่าเอาเอาประดับความรู้หน่อยคุณผู้ชมครับ ที่รับมา
ถ้ากินฟอร์มาลีนเข้าไปอันตรายจะเป็นยังไง
ถ้ากินเข้าไปแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง พี พี เอ็ม
จะระคายเคืองตานะจ๊ะ จมูกนะจ๊ะ ค่ะ
ทางเดินหายใจนะจ๊ะนี่แค่ ศูนย์จุด
แต่ถ้าคุณกินเข้าไปถึงร้อยพีพีเอ็ม
อาจจะหมดสติแล้วตายได้

ถ้าซื้อเนื้อสัตว์มาแล้วเราไม่แน่ใจ
ดมดูมีกลิ่นฉุนเหมือนสารเคมีทำยังไง
ด่างทัพทิมครับใช้ด่างทัพทิมนี่คุณผู้ชม

ใช้ประมาณยี่สิบเกล็ด ผสมน้ำ สี่ถึงห้า ลิตร
แช่ไว้ประมาณห้าถึงสิบนาทีแล้วล้างออก
เพราะว่าฟอร์มาลีนมันจะทำปฏิกิยากับด่างทัพทิม
คราวนี้มันจะกลายเป็นเกลือฟอร์เมด
แล้วยังไงระเบิร์ตก็เกลือมันละลายน้ำได้ไง

อย่างน้อยก็ลดความเข้มข้นล่ะ

แต่จะให้เราแบบพกด่างทัพทิมไปที่ร้านหมูทะ
เตามาเอากระมังมาแช่มันลำบาก

ก็จะไปกินกัน บริษัทเพื่อนเพื่อนต่าง

ถ้าคุณมั่นใจว่าร้านคุณไม่มีฟอร์มาลีนนะ

แต่ว่าจะบอกก่อนว่าเอาข่าวมาให้ดู
ไม่ได้ว่าจะไปทำให้ผู้ประกอบการทั้งหลาย
ได้รับผลกระทบมันไม่ใช่ว่าทุกร้านค้าหรือทุกพื้นที่

ร้านตรงไหนบ้างที่มีการรับพวกชิ้นส่วนเหล่านี้ไป